ไปตามหาประธานบริษัทท่านหนึ่ง

ก็ฉันรู้ ว่าฉันแทนเขาไม่ได้ คุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะคะว่า
จริงแล้วแจ๊กกะลีนเนี่ยมีสามีนะคะ

เห็นบอกว่ามาเป็นประธานบริษัทที่นี่ด้วยนะคะ

เนี่ยอุตส่าห์ซื้อของมาให้ลูกด้วยนะ
คงเป็นคนนี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ

โหนี่มันชัดๆเลย
หน้าสามีดิฉันเนี่ยค่ะ

โอ้ยคุณปีติบารมี อนันต์ อะไรนะคะใช่ก็ตามหามานานกราบสวัสดีด้วยนะคะ วิตายละ ไม่จริง ไม่ใช่ นะคะ อันนี้เราเป็นแฟนกันเหรอ เป็นแฟนกันใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ มีโอบไหล่ด้วยอะ อันนี้ตกลงเป็นแฟนเป็นสามีหรือว่า เป็นประธานบริษัท
เป็นใครคะ ขอเคลียร์นิดนึงนะคะ ก็เป็นหมู่กันนี่แหละเป็นเพื่อนกันเออต้องเคลียร์ข่าวก่อนนะคะ ว่าแจ็คกะลีนยังโสดนะคะ เดี๋ยววัน
ใจตัวจริงของหนุ่มแบงค์เนี่ยเขาจะเคืองเอาค่ะ
แล้วครั้งนี้บอกว่าพิเศษสุดเลยนะคะเพราะว่าโรงงาน

นะคะสิบล้านเลยเนี่ยค่ะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับน้องแมว ใช่ของเขาเลยฉันก็ตกใจ ของเขาเลยเหรอ

ก็เลยแบบว่าเอาไหนก็อยู่กับน้องแมวแล้ว

ต้องบอกว่าตอนนี้มาเป็นประธานบริษัทของจริง
เพราะว่ามาเปิดโรงงานเกี่ยวกับน้องแมวนี่
ดูในโซเชียลคือแบงค์จะเลี้ยงน้องแมว ครับ
จากความแบบเป็นธาตุแมวตอนนี้มาเป็นโรงงานเกี่ยวกับแมวแล้ว
ใช่ก็เนี่ยโกดังก็เป็นสต็อกทรายแมวต่างๆ หรอ

กี่ล้านคะลงทุนเท่าที่บอกได้

โกดังโกดังมันก็ไม่โอ้โหโกดังมันใหญ่เนอะมันต้องใช้
ใหญ่ ค่ะก็ประมาณนั้น เอาเป็นว่านะคะไหนๆก็ ใช่ใช่ ประมาณนั้น
ก่อนจะไปเจอลูกพ่อคิดถึงลูกจับใจ

ก็เออลองดูแล้วกันเพราะว่าจริงๆกับผม
ส่วนตัวผมเองผมก็ทำบุญกับทำบุญกับสัตว์
เสียงอะไรคะ?

ผมทำบุญกับสัตว์เป็นหลัก ใช่ไหม โอ้

เราก็จะมี รายได้มี budget ที่จะช่วยเอ่อหมาแมวจรจัดได้มากขึ้น
ใจบุญเนอะสามีสามีในมโนอะนะ
เขาขายอาหารแมวเนอะรสอะไรอร่อยสุดคะพี่แจ๊กกะรีน

ได้กินนะคะเราก็ไปตามหาน้องแมวอยู่นะคะ
แล้วปรากฏว่านี่แหละค่ะคุณผู้ชมเห็นบทบาทใหม่ของหนุ่มแบงค์ไปแล้วก็ต้องปลื้มปริ่มกับเขานะ
จากนักร้องมาเป็นนักธุรกิจเนี่ยค่ะนี่ไงลูกอยู่เนี่ยโอ้นะคะ

กับข่าวลือที่แบบว่าเอ๊ะแต่งไม่แต่งค่ะ

นเขาสวยกุ๊กกิ๊กมรกฏภูลผล
ถูกต้องนะคะยังไม่คิดแต่งงานแล้วก็ไม่คิดแขวนไมค์ด้วย
จ้างร้องเพลงได้เหมือนเดิมจ้า
และตอนนี้นะคะดีใจมากเราได้เจอลูกที่พลัดพรากแล้วนี่ตัวหนึ่งสวัสดีค่ะ

คือพอมาทำธุรกิจหลายคนจะบอกเอ้ยแบงค์ไม่ร้องเพลงแล้วหรือเปล่าไม่ไม่ปล่อย
ร้องสิร้องสิไม่ไม่ร้องไม่ได้เพราะว่าเป็นอาชีพที่รักมาก
แล้วเป็นอาชีพที่เรารู้สึกโชคดีมากที่ได้เกิดมาแล้ว
เราทำงานศิลปะแล้วเราได้ร้องเพลงที่เราชอบเราเราได้มีรายได้เกี่ยวกับสิ่งที่เรารัก

ไหนก็มาแล้วขอมาทวงหน่อย

ก็เห็นบอกว่า เราก็อุตส่าห์เฝ้ารอไปเชียร์ขอบเวทีมาตั้งนาน
เปิดตัวมาแบบว่าวาบเห็นแวบๆอะไรเงี้ย
สาวแอบอกหักอยู่ค่ะอันนั้นคือคนรู้ใจไหมคะ?
แฟนนะครับก็คือแฟนนั่นแหละก็มีแฟนอะ

เราคบกันมาแบบสี่ปีแล้วไม่เปิด ไม่ปิด ค่ะ
เพราะว่า เราคบกันในช่วงที่แบบ เออ โควิ

อนาคตจะได้ไปงานแต่งคุณแบงค์ ไม่แต่งงานไม่ไม่ไม่

แต่ว่าก็คือทางแฟนเข้าใจ เข้าใจ
คือเรารู้สึกว่าการที่จัดงานใหญ่หนึ่งครั้งเนี่ย
เสียตังค์สี่ห้าล้านเนี่ยผมเก็บตังค์ห้าล้านมาให้แฟนอยู่
เนาะหรือจะทำธุรกิจหรือจะพาไปเที่ยวที่ไหน
ดีใจคุณแบงค์ด้วยนะคะเห็นไหมได้ไปเยี่ยมคุณแบงค์ได้ไปเยี่ยมลูกคุณแบงค์ซึ่งเป็นน้องแมว
ไตล์แนวผู้บริหารคลิปลุกนิดนึง เราเอาไปเจาะแจ๊ะ

เพราะวันนี้ก็แอบกินมาอุ้ยอร่อยมากเลย กินไม่ได้เออ

ไม่ได้แอบกินอาหารนะแอบกินทรายอะ
เออติดคอ